หนึ่งประเด็นเห็นไม่ตรงกัน
ผู้หญิงหาแฟนหล่อหรือรวย
เราลองถามคำถามนี้กับผู้หญิงสองทีมที่คิดต่างกัน

แฟนหล่อเนี่ยตื่นมาตอนเช้า
นอนข้างๆกันน่ะ ก็อยากเห็นหน้าตาดีๆบ้าง
หน้าแบบ หน้างุ้งยิงด้วย

มันก็จะแบบดึงดูดเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย

คนที่มีฐานะเนี่ยคือเขาจะสามารถดูแลเอาใจใส่เราได้ดีกว่า
เราจะต่อยอดในการทำอะไรอย่างเงี้ย

บอกหน่อยดิหล่อกับรวยคบใครมั่นใจกว่า
อยู่ในห้างเป็นเจ้าหญิงเลยแบบเอ้ยคน
ข้างๆเรารวยอยากได้อะไรบอกบอกอยากได้อะไรบอกบอก

ผู้หญิงคนอื่นมามองแบบเฮ้ยคนนั้นหล่อคนนั้นหล่อ
เราก็แบบเสลนหน้าไปเลยแบบ

จะมีความเปล่งประกายของออร่าความรวย

ถ้าเขารวยเขาก็จะต้องมีอีโก้สูงใช่ไหมคะ?
เราทำนู่นทำนี่ก็อาจจะแบบเออไม่พอใจ
ถ้าเขารวยแล้ววันหนึ่งเขาจะไม่รวยไหมอะ
เขาก็ไม่ได้มาจากมรดกของพ่อแม่หรืออะไรก็ตาม
แต่เขาอ่านมาจากการทำงานของเขาเอง
แล้วถึงความสามารถของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หล่อกับรวยใครเจ้าชู้กว่ากัน
ยังไงคนรวยก็ต้องเจ้าชู้มากกว่า
จ้างเด็ก drink ก็ได้เขาก็มีเงินเปย์เฮ้ยไปลงอ่างก็ไปได้ หนูว่าผู้ชายหล่อเจ้าชู้กว่าเพราะว่า

เขามีหน้าตาเป็นคุณสมบัติของทุกอย่างในตัวเขาแล้ว ถึงแม้ตัวเขาเองอะอยู่เฉยๆแต่ผู้หญิง
ก็เข้ามาอยู่แล้วอะ แฟนหนูหล่อนะ แต่ว่าแฟนก็แบบไม่เจ้าชู้อะเขาซื่อสัตย์ต่อเราอะเขาก็รักเราคนเดียวอะ
ถ้าเจ้าชู้ก็ไปดีกว่า
เพราะว่าความสัมพันธ์มันขึ้นอยู่กับความเชื่อใจอะ
ฟังทั้งสองทีมที่คิดไม่เหมือนกันแบบนี้
แฟนหล่อหรือว่าแฟนรวย
แล้วคุณล่ะ อยู่ทีมไหน